พาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนักศึกษาภายในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อาจจะต้องมีความรู้สึกไม่สบายใจไปตามๆกันหลังปรากฏภาพนี้ออกมา
เป็นภาพชายปริศนาค่ะไปแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ภายในมหาวิทยาลัย
เนี่ยค่ะแบบนี้จนต้องมีการเตือนภัยกันภายในเลยนะคะ
ให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเองได้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็ตามหาชายคนนี้ว่าไปทำแบบนี้เพื่ออะไร ภาพนี้เพจ เฟซบุ๊ก พักก่อนนะคะ
เขาได้โพสต์ภาพเอาไว้เป็นนุ่มเปลือยค่ะ
อยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์น่าจะเป็นที่ศูนย์รังสิต
พร้อมข้อความบอกว่าช่วยแชร์เตือนภัยเห็นในทียูแควร์โรคจิตมาถ่ายรูปล่อนจ้อนแบบนี้ค่ะ
ตามจุดต่างๆตอนกลางคืนในมหาวิทยาลัย
พร้อมถามหามาตรการป้องกันความปลอดภัยของนักศึกษา
แล้วก็มีการแจ้งเรื่องนี้ไปยังอาจารย์แล้ว รวมถึงผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
ก็มีการทวิตภาพให้ช่วยแชร์เตือนเพื่อนให้ระวังหากต้องเข้าเวร
หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรกลางดึกบอกว่าเหตุเกิดที่สวนลอยฟ้า
หน้าตึกปิยชาติ หนุ่มคนนี้เขาทวิตภาพเปลือย
รวมถึงจุดที่เห็นเป็นป้ายรถประจำทางนี่นะคะจุดนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนพร้อมข้อความแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสวนลอยฟ้ามอทอมืดดีครับรอปภไม่มีกล้องก็ไม่มีมา
แต่ยุงเยอะไปหน่อยมีหลายมุมให้เล่นค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังถ่ายภาพเปลือยตามสถานที่กลางแจ้งอีกเป็นจำนวนมากคือหลายจุดนะคะ
นี่ฮะเนี่ยค่ะแก้ผ้าหมดเลยแบบเนี้ย
ล่าสุดก็มีการปิดบัญชีทวิตเตอร์หนีไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็มีการสร้างความไม่สบายใจให้กับนักศึกษา
แล้วก็บุคลากรที่อาศัยอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างมากต่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาค่ำคืนแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในพื้นที่การศึกษาแบบนี้ค่ะ
คิดว่าคนทำเป็นคนธรรมศาสตร์ไหม คิดว่าน่าจะไม่
เพราะว่าดูเป็นคนแบบมีอายุนิดนึงแล้ว แต่คิดว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับ
อาจจะเป็นคนในก็ได้อาจจะเป็นคนในที่สามารถทำนั้นได้
เพราะเขาบอกว่ามีคุณไปใส่แมสด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไม้บรรทัดระบุตัวตนได้
คิดว่าเป็นใครก็ได้ในมอหรืออาจจะเป็นคนข้างนอกก็ได้
อ๋อเห็นแล้วกลัวไหม กลัวอะไร กลัว กลัว
ก็แบบว่ารู้สึกว่าขนาดเราอยู่แบบหอในก็ยังแบบรู้สึกไม่ปลอดภัย
บอกว่าทำไมต้องแบบมีเรื่องแบบอนาจารย์อะไรในมอ
ที่แบบว่าในมแบบตอนกลางคืนน่าจะแบบควรจะปิดไม่ให้แบบคนนอกเข้ามา
คือพื้นที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างกว้าง
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นป่าป่านะคะก็ก็ทำให้นี่แหละ
นักศึกษาเองก็หวัดระแวงแล้วก็กลัว แต่ละตึกมันก็อยู่ห่างกันอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทางด้านของนายปริญญาเทวานรมิตกุลนะคะ
มีการประสานตำรวจและแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงไว้แล้วให้ติดตามภาพชาย
คนนี้มาดำเนินคดีรวมถึงกำชับทุกคนให้ช่วยกันสอดส่อง
ค่ะโดยเฉพาะรอปภต้องเข้มงวดขึ้นกล้องวงจรปิดก็
ต้องมีให้มากขึ้น โดยจุดเกิดเหตุมีสองจุดนะคะคือจุด
ที่รอรถโดยสารตรงข้ามคณะสาธารณสุขศาสตร์อีกจุดเป็น
บริเวณบันไดทางขึ้นอุทยานเรียนรู้ป๋วยร้อยปีซึ่งเป็น
สวนสาธารณะที่เปิดให้คนทั่วไปเนี่ยไปพักผ่อนได้คาด
ผู้ก่อเหตุน่าจะใส่เสื้อผ้าเข้ามาปกตินี่แหละค่ะ
ดูลาดลาวแล้วว่าไม่มีคนเห็นแน่ๆไม่มีกล้องวงจรปิด
แน่ๆไม่มีรปภอยู่ก็เลยถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายภาพอย่าง

เราก็ต้องประสานงานเขาเลยให้เขาช่วยเข้ามาดูนะครับ
แต่จะไปรอแต่ตำรวจก็ไม่ได้เราก็ต้องอาศัยตัวเราเอง
ด้วยใช่ไหมครับช่วยกันสอดส่องแล้วก็รบพอของเรา
ก็ต้องเข้มงวดขึ้นกล้องวงจรปิดก็ต้องมีให้มากขึ้น
นะครับเพราะจุดพวกนี้มันจะเกิดในจุดที่ไม่มีกล้อง มัน
ความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะ นะครับ
แม้ว่าเรื่องนี้ยังไม่ถึงขนาดมีการคุกคามในทางเพศ
แต่ว่าการที่มาทำอนาจารย์แบบนี้ในพื้นที่สาธารณะ
ก็เป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้แล้วก็ต้องแก้ไขทันที

ช่วงสายที่ผ่านมาสายสืบจากสภ.คลองหลวงปทุมธานีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ